เหมือนกันคุณผู้ชมน้องผู้ชายอายุสิบสองขวบ

พอน้อยใจเสร็จปุ๊บขึ้นไปบนห้อง
ขังตัวเองในห้องไม่ยอมออกมาสุดท้ายพ่อกับแม่เนี่ยกลัวว่าน้องเนี่ยจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย

มากันกว่า ยี่สิบ นาย บุกเข้าไปในห้องแล้วเจอสิ่งนี้โอ้โหแม่บอกใจไม่ดีเลยอะ ฮะ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตอนที่กู้ภัยตำรวจเข้าไปเนี่ยเจออะไร

น้องเนี่ยเลื่อนตู้เสื้อผ้ามาปิดประตูไว้อีกชั้นหนึ่ง

ตอนแรกใช้เวลาเกลี้ยกล่อมสักประมาณสองชั่วโมง

พังประตูเข้าไปลำบากไหมดูสิ
อุปกรณ์ไม้งามต่างคือใช้ทุกอย่างเลยค่ะ
จนในที่สุดเนี่ยเออนึกได้ ไปบนหลังคา

แล้วก็อุ้มตัวน้องออกมาได้สำเร็จนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มของคืน

ไปแจ้งตำรวจสพเมืองน่านให้มาช่วยเหลือลูกชาย
ก่อนที่จะแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้การช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
คือน้องน้อยใจแล้วก็อารวาส

ขึ้นไปบนห้องนอนชั้นสองตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็น
ไปสองชั่วโมงก็ยังไม่ออกมา
อย่างที่บอกไปพ่อแม่คนเป็นห่วงลูกนะ
กลัวคิดว่าลูกเนี่ยจะคิดสั้นก็เลยโทรตามเจ้าหน้าที่มาช่วย
โอ้โหน้องนอนชักเกร็งเนี่ยต้องหามใส่รถกู้ชีพไปแบบนี้ค่ะ
แล้วคิดดูนะถ้าเกิดว่าเข้าไปช้ากว่านี้

พี่เบิร์ตพี่สงสัยใช่ไหมอาการชักเกร็งคือเป็นอะไร
เป็นอะไรตกใจเหรอหรือยังไง
ญาติของเด็กที่มีความรู้ทางการแพทย์บอกว่า

หรือเขาเรียกว่าอาการหอบจากอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลง

ที่ไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายเนี่ย
โดยเฉพาะสมองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่แบบสมบูรณ์
คือเพื่อนผมเนี่ยเคยมีอาการแบบนี้เลยฮะค่ะ
คือเวลาทะเลาะตอนนั้นเขาทะเลาะกับเพื่อน
แล้วก็ร้องไห้ด้วยนะร้องไห้สักพัก

คนที่มีอาการแบบนี้มักจะเริ่มต้นจากความวิตกกังวล
กดดันทางจิตใจเช่นทะเลาะกับคนใกล้ชิด

เห็นไหมทะเลาะกับเพื่อนมีปัญหาครอบครัวหรือปัญหาการเรียน
หรือต้องการเรียกร้องความสนใจจากครอบครัว

อาการแบบนี้เกิดกับใครคะมักจะเกิดกับใครคะ
อันนี้เป็นข้อมูลทางการแพทย์ท่านต้องรู้นะ
อาการแบบนี้มักจะเกิดกับกลุ่มวัยรุ่นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
คือทำยังไงพ่อแม่ต้องทำความเข้าใจ
ใช้เหตุผลในการพูดคุยห้ามใช้อารมณ์
อย่าใช้อารมณ์พ่อแม่ผู้ปกครองต้องเป็นนักฟังที่ดี
จึงจะช่วยป้องกันการเกิดอาการแบบนี้ได้
ซึ่งถือว่าอันตรายมากนะคะ
หากพบแพทย์ไม่ทันเนี่ยถึงขั้นเลือดเนี่ย
เส้นเลือดเนี่ยเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ
ออกซิเจนอาการรุนแรงถึงขั้นสมองตายได้
หรือถ้าร้ายที่สุดเลยนะก็คือเสียชีวิตได้นะคะ
นะคะ โอ้โหน้องจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะ ค่ะ